คุณผู้ชมครับปฏิหารพบแล้วสิบสามชีวิตนะฮะ
ยังคงเกาะติดภารกิจในการนำทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้อย่างปลอดภัย
จะถือว่าเป็นความสมบูรณ์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของภารกิจในการช่วยเหลือชีวิตครั้งนี้นะครับ

ก็เป็นผังรายการพิเศษตลอดต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ

ชื่อเพลงว่าจะพาน้องออกมา
ซึ่งผู้ที่แต่งเนื้อร้องทำนองแล้วก็เรียบเรียงเนี่ยนะคะ
ก็คือพี่นิดชัยพลชัยเดชเพชรสกุล
เป็นทีมซาวของทางไทยรัฐนี่แหละค่ะ

รวมถึงผู้ที่ขับร้องคือคุณสุรเชษรุ่งเรือง
ใช้เวลา สี่ วัน

ก็ถ่ายทอดทั้งความรู้สึกของทุกฝ่ายแล้วค่ะ

แล้วก็เพลงนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ฟังที่ไหน
เลยนะคะว่าไม่มีลิขสิทธิ์สามารถที่จะแชร์ต่อได้เลยนะคะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายออกมาแถลงนะครับ
บอกว่าตอนนี้ต้องเป็นขั้นตอนในการกู้ชีพแล้วก็ส่งกลับ
คือส่งตัวน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
และขณะนี้เราจะพาคุณผู้ชมกลับไปติดตามบรรยากาศสดกันได้

เพราะว่ามีผู้สิทธิ์ของเรารายงานสดอยู่ที่นั่น
ติดตามได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตรครับเชิญครับ

หลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ได้มีการออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ
ว่าขณะนี้แผนการลำเลียงทั้งสิบสามคนนะคะ
ออกมาจากถ้ำนั้นยังไม่สามารถนำทั้งสิบสามคนออกมาได้
เนื่องจากว่าตอนนี้ประสบกับปัญหาและก็อุปสรรคนะคะ
ทั้งในเรื่องของระดับน้ำที่อยู่ภายในถ้ำที่มีปริมาณสูงขึ้นนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องจนถึงนักขนาดนี้นะคะ
แต่ว่าการลำเลียงทั้งสิบสามคนที่ยังไม่สามารถออกมาได้
นั้นก็ไม่ได้ทำให้หน่วยงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นั้น
หยุดปฏิบัติภารกิจด้านอื่นนะคะ
แต่กลับทำให้ทุกคนเร่งปฏิบัติงานด้านอื่นอย่างต่อเนื่อง

เดี๋ยวที่ฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูเต็นท์การทำงานนะคะ
ซึ่งตรงนี้จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของดิฉันนะคะ
ตรงนี้ถือเป็นเต็นต์ที่มีความสำคัญพอสมควรนะคะ
เพราะว่าเป็นเต็นต์โรงพยาบาลสนามบริการประชาชนนะคะ
จะเห็นว่าด้านในค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่นะคะก็มีการเตรียมพร้อมแล้วก็มีการเสริมกำลังของหน่วยแพทย์แล้วก็พยาบาลนะคะ
ว่าจะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ยานะคะ
รวมไปถึงเปเตียงที่อยู่ด้านในนะคะ
ว่า จะมีการ รองรับทั้งสิบสามคน
แล้วก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนอย่างไรนะคะ
แล้วก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่คอยมอนิเตอร์ความเคลื่อนไหวที่อยู่ภายในถ้ำตลอดเวลานะคะ
เพื่อที่จะนำเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเข้าไปประถมพยาบาลให้กับทั้งสิบสามคนนะคะ
ที่รอดชีวิตจากเหตุที่เข้าไปติดอยู่ภายในถ้ำนานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ
และอีกเต็นต์หนึ่งนะคะที่มีความสำคัญก็คือเป็นเต็นท์ทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤต
เต็นต์นี้ก็มีความสำคัญเช่นกันนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงอยู่ด้านใน
แล้วก็มีญาติบางส่วนนะคะที่ไม่ได้เป็นพ่อแม่ของ น้องทั้งสิบสามคน
แต่ว่าเป็นญาติญาติเนี่ยนะคะก็ยังยังนั่งพักอยู่ด้านในแล้ว
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะคะคอยดูแลในเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ
บำบัดเยียวยาอยู่ตลอดเวลานะคะ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้ญาติเขาเอ่อ
ผ่อนคลายในเรื่องของความเครียดแล้วก็เรื่องของอื่นอื่น
ที่คาดว่าจะมีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ก็เชื่อว่าบริเวณตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้
พวกญาติญาติเขามีกำลังใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ทีนี้เราไปดูในส่วนของเต็นต์นะคะ
การทำงานของหน่วยซิลกันบ้างนะคะ
บริเวณเต็นต์หน่วยซิลค่ะก็จะเห็นว่า
เป็นเต็นต์ที่อยู่บริเวณกองอำนวยการชุดปฏิบัติการพิเศษของกองทัพเรือนะคะ
ขณะนี้นะคะมีการเพิ่มเต็นต์เพิ่มจำนวนเต็นต์มากยิ่งขึ้น
แล้วก็เพิ่มกำลังพลนะคะรวมไปถึงอุปกรณ์
เข้าไปช่วยเหลือสมทบหน่วยซิลที่อยู่ด้านใน
แล้วก็มีการร่วมกันเตรียมความพร้อมรับมือกับแผนลำเลียงทั้งสิบสามคน
ออกมาจากถ้ำอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับแผนเฟสหนึ่งที่เริ่มดำเนินการแล้วตั้งแต่พบเยาวชน สิบสาม คนนะคะ
เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมา
เข้าไปทำการช่วยเหลือและพักอาศัยเป็นเพื่อนนะคะ
พร้อมกับสำรวจโครงการขออภัยค่ะ
พร้อมกับสำรวจโครงสร้างภายในให้อยู่ได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ขณะที่เฟสที่สองนะคะก็ได้ดำเนินการไปแล้วเช่นกัน
คือการส่งนักดำน้ำพร้อมแพทย์นะคะเข้าไปทำการช่วยเหลือ
และปรับสภาพอากาศเข้าไปภายในให้สามารถดำรงชีพได้อย่างสะดวก
ซึ่งเฟสสองนี้นะคะก็ทราบว่าหมอพัสเนี่ยนะคะได้ดำน้ำลงไปด้านในแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบว่าถึงอยู่บริเวณไหนนะคะ
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายจะออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะว่าทีมแพทย์นั้นสามารถดำน้ำไปถึงจุดไหนแล้วส่วนเฟสที่สามนะคะก็มีการเตรียมส่งอาหาร
เติมให้อยู่ได้สี่เดือนเป็นอย่างน้อย
แล้วก็ควบคู่กับการสอนดำน้ำให้กับเด็กทั้งสิบสามคน
พร้อมกับยังคงดำรงการระบายน้ำอยู่ตลอดเวลาค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็มีบรรยากาศของครูบานะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าเนี่ยนะคะ
ก็ ครูบาเนี่ยนะคะก็ได้กล่าวถึงเด็กนะคะว่าเด็กเนี่ยสามารถออกมาจากถ้ำอีก หนึ่งถึงสอง วัน
ซึ่งเป็นการทำนายของท่านครูบาเมื่อสองวันก่อน
แล้วก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงเจ้าหน้าที่
มีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาในตัวครูบาอย่างมากนะคะ
ซึ่ง ครูบาก็ได้บอกว่าจะไม่กลับรัฐฐานจนกว่าเด็กจะออกมา
พร้อมกับถือหนังสือที่มีพระบรมชายารัชกาลที่เก้าอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งภาพณขณะนั้นนะคะก็เป็นสัญญาณแล้วก็เป็นสิ่งที่สื่อให้เห็นได้เลยค่ะ
ว่าหลังจากที่ครูบาได้ทำพิธี
รวมไปถึงได้มีการทำนาย
หลังจากนั้นก็ผลสำเร็จ
ก็คือทุกคนสามารถตามหาสิบสามชีวิตออกมา
แล้วก็กำลังช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะ
ว่าคุณผู้ชมค่ะสัญญาณที่ดีนะคะที่มีมาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ตั้งแต่ช่วงเวลายี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะคะตอนนี้ก็รวมเวลา
กว่าห้าชั่วโมงแล้วนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็ทำให้ เจ้าหน้าที่นะคะ
รวมไปถึงสื่อมวลชนเองตรงนี้ก็ยังไม่ท้อแท้ใจนะคะ
แล้วก็รอการทำข่าวนะคะการที่จะลำเลียงน้อง
ทั้งนี้ผู้ว่านะคะก็ยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าวันนี้
จะสามารถนำตัวน้องทั้งสิบสามคนออกมาได้หรือเปล่า
ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ต่อไปนะคะ
ถ้ามีความคืบหน้าเราจะรายงานกลับไปในยังเบรกหน้าค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นระวิการแก้วิจิตรายงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณทีมข่าวนะครับก็ถือว่าเป็นแผนเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม
ที่อยู่ภายในถ้ำว่าจะต้องทำอย่างไรกันนะครับ